ช่วงนี้ครับไปต้อนรับฮีโร่ของเรากันหน่อย
นะครับแล้วตอนนี้เธอนั้นก็ถือว่าเป็นนักกอล์ฟหญิงที่สร้างประติศาสตร์
ด้วยติดตามได้นะครับจากบรรยากาศ
ของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อรายงานมาครับ

เดินทางถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่ามกลางการต้อนรับจากสื่อมวลชน

คือการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาฝากชาวไทยให้ได้ครับ
หลังจากที่โปรเมก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ

ทำให้โปรเมเอเรียจุธานุการ
สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกอล์ฟไทยคนแรก
คว้าแชมป์ระดับเมเจอร์มาครองได้สำเร็จ
และนับเป็นรายการที่สี่ของเอเรียในปีนี้ครับ
โดยล่าสุดโปรเมเดินทางถึงประเทศไทยแล้วนะครับ
จากท่าอากาศยานลอนดอนฮิตโทรมาถึงเมืองไทย

ต้องไปแข่งขันในการแข่งขันโอลิมปิกนั้นยอมรับว่าเป็นงานหนักนะครับ
เพราะว่ามีโปรกอล์ฟหลายคนที่เดินทางมาแข่งขันในรายการนี้ครับ
แต่ก็เชื่อว่าการแข่งขันที่ประเทศบราซิลเนี่ยแม้ว่าจะยังไม่ได้เห็นสภาพสนามนะครับ
แต่ก็มีลักษณะที่ค่อนข้างจะเข้าทางอยู่เหมือนกันครับ
ทำให้มีโอกาสที่ทำให้โปรเมจะคว้าเหรียญทองมาฝากชาวไทยนะครับ
จากนี้ก็ยังมีเรื่องของโชคชะตาด้วยนะครับ
วันสุดท้ายคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นโปรเมนั้นสวมเสื้อสีดำนะครับ
ซึ่งโปรเมบอกว่าสวมเสื้อสีดำเนี่ยทำให้โชคในการแข่งขันนั้นมีมากขึ้นนะครับ
แล้วก็อาจจะสวนสีดำไปตลอดด้วยนะครับ
แล้วก็พูดติดตลกด้วยนะครับบอกว่าการสวมเสื้อสีดำของโปรเมเนี่ย
ถือว่าเป็นการทำให้ดูหุ่นดีด้วยครับ
หลังจากนี้โปรเมก็จะฝึกซ้อมที่ประเทศไทยนะครับ
ในช่วงเวลาเจ็ดวันหลังจากนี้ครับ
ก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันในโอลิมปิกเกมส์วันที่สิบนะครับ
ก็ดีใจค่ะเพราะว่าจริงแล้วเหมือนพอเราได้แชมป์แรกของตัวเอง
ก็รู้สึกว่าเราก็อยากได้เมเจอร์แล้วเราก็ทำได้ค่ะ ก็ดีใจค่ะ อาจจะเมเจอร์ครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากนี้ตั้งเป้าหมายยังไงครับ จริง

แล้วก็กลับมาตั้งใจซ้อมเพื่อไปโอลิมปิกค่ะ
ก็ตั้งเป้านะคะก็อยากทำเหรียญให้เมืองไทยให้ได้ค่ะ
โรเมจะมีโปรแกรมแข่งขันวันแรกในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ
ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้กับโปรเมในการคว้าเหรียญทองกลับมาอย่างต่อเนื่องให้กับแฟนชาวไทยครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับ